เอาเริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องของทหารเกณฑ์หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทหารเกณฑ์คนนี้เนี่ยเขาไปเกณฑ์ทหารอยู่ที่สังกัดของทหารอากาศนะฮะ
กรมทหารสารวัตรทหารอากาศดอนเมือง
แต่ปรากฏว่าต้องหนีออกมาจากค่าย

บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งไปแอบเล่นโทรศัพท์มือถือ
ทำผิดกฎฝ่าฝืนใช้โทรศัพท์มือถือในช่วงเวลาที่ไม่ได้รับอนุญาต

ลงโทษตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
โดนลงโทษไปหกครั้ง
แล้วครูฝึกที่ลงโทษเนี่ยไม่ได้คนเดียว

หลายคนด้วยแล้วก็เป็นแผลอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

ต้องหนีออกมาจากค่าย ที่บ้านก็ไปร้องเรียนกันละ
วันนี้ที่กองปราบราม คือพ่อถึงขั้นบอกว่า
ถ้าลูกชายผม ไม่หนีออกมาจากค่ายที่เกณฑ์ทหารอยู่เนี่ย

ถึงออกมาแล้วตอนนี้ก็ยังกังวลเรื่องของความปลอดภัยอยู่ค่ะครับ
เพราะว่าบอกว่าเหมือนกับมีทหารไปเฝ้าหน้าบ้านด้วย

เดี๋ยวตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ที่ท่านเห็นคือภาพถ่ายร่องรอยบาดแผลของทหารเกณฑ์วัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้นะครับ
เขาถูกลงโทษเมื่อวันที่สองกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
เราจะสมมุติว่าเขาชื่อในเอก็แล้วกันนะฮะ
วันนี้เขาได้นำภาพถ่ายนำเอกสารผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ไปร้องเรียนที่กองปราบรามนะครับ
ไปกับครอบครัวแล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เพื่อไปขอความเป็นธรรมด้านคดีความจากเรื่องนี้
โดยหนุ่มคนนี้บอกว่าไปเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกรมทหารสารวัตรทหารอากาศดอนเมือง
แต่กลับถูกครูฝึก ในค่ายทหารเนี่ยลงโทษถึงขั้นแบบหนักหนาสาหัส
เพราะเพียงแค่เขาแอบเล่นโทรศัพท์มือถือนอกเหนือเวลาที่ทางค่ายกำหนดเอาไว้
ไปเกณฑหารแค่สองเดือนเท่านั้น
นายเอบอกว่าสมัครไปเป็นทหารเกณฑ์ในสังกัดดังกล่าว
โดยเข้ารับการฝึกอยู่ในค่ายมาประมาณสองเดือน
เช้าวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาเขาแอบใช้โทรศัพท์มือถือ
เหนือเวลาที่ค่ายกำหนด จนถูกกลุ่มครูฝึกจับได้
ถูกเรียกไปพบ ก่อนที่กลุ่มครูฝึกจะลงโทษด้วยการ
ตบหน้าไปสามถึงสี่ครั้ง ต่อยด้วยเตะด้วย
จากนั้นเอาโทรศัพท์มือถือของเขามาตบหน้าอีกหลายครั้ง
คุยไปตบไป แล้วก็ให้นอนกับพื้นใช้ไม้ตีไปที่ก้นอีก สามถึงสี่ ครั้ง
เนี่ยฮะก็เปิดบาดแผลให้ดูแบบร่องรอยทั่วตัวไปหมด
นี่คือช่วงเช้านะ ต่อมาช่วงเที่ยงวันเดียวกัน
กรกฎาคม ครูฝึกกลุ่มเดิมมีจ่าเวร
มีผู้ช่วยจ่าเวรอีกสองคน รวมเป็นสามคน
มาใช้ไม้ตีแล้วก็บังคับให้นั่ง
ใช้มือกดศีรษะคว่ำหน้ากระแทกไปกับจานข้าว
แล้วเอาแกลลอนน้ำวางบนศีรษะ อันนี้ช่วงเที่ยง
ตกกลางคืนมีต่ออีกเช้ากลางวันเย็นเลยเนี่ยค่ะ
กลางคืนเอามีดไปจี้ที่หน้าอกด้านซ้ายของเขา
พร้อมกับขู่ว่าห้ามหนีออกไปจากค่ายนะ
ซึ่งระหว่างที่เขาถูกทำโทษเพื่อนทหารด้วยกันก็เห็น

รวมแล้วเขาถูกทำร้ายถึงหกครั้งในวันเดียว
สุดท้ายทนไม่ไหวครับ
ต้องหนีตายออกมาจากค่ายทหารในคืนนั้นเลย
ทั้งต่อยทั้งศอกทั้งเตะ ทั้งกระทืบครับ

วันเดียวครับหกโมงถึงสี่โมงเย็น
จริงแล้วเขาให้เล่นทุกวันศุกร์ครับ

เขาเรียกผมไปคุยว่า
ถ้าเองหนีเดี๋ยวเองเจอแน่

โทรศัพท์มือถือให้เล่นได้ทุกวันศุกร์
กรกฎาคมนี้ตรงกับวันจันทร์นะครับ
ทหารเกณฑ์คนนี้ยอมรับว่าเขาฝ่าฝืนกฎ
แต่ไม่คิดว่าจะต้องถูกทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้
และยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับครูฝึกมาก่อน
ส่วนพ่อของหนุ่มคนนี้บอกว่าหลังเกิดเหตุ
รู้สึกกังวลใจมากเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกชาย
และหากลูกชายไม่หนีออกมาจากค่าย
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
หลายวันที่ผ่านมาเราไม่ทราบเลยว่าใครทำใครทำลูกเรา

ลูกเราตอนนี้เรา เราไม่แน่ใจนะเราจะได้ลูกเรามายืนตรงนี้หรือเปล่า
ด้านทนายรณรงค์ค่ะบอกว่าเรื่องนี้อยากจะให้กองปราบ
ตรวจสอบไปที่กองทัพอากาศนะคะ
ว่าการลงโทษที่เกิดขึ้นแบบนี้
มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วก็อยากจะให้ทางกองปราบรับทำคดีนี้
แทนตำรวจในพื้นที่สอนอดอนเมือง
เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ถ้าปล่อยไว้นานก็กังวลว่าเจ้าหน้าที่ทหารคู่กรณี
มานำตัวผู้เสียหายกลับเข้ากรมจนไม่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุนี้นะคะ
มีทหารไปเฝ้าดักรอที่หน้าบ้านผู้เสียหายด้วยนะคะ
ทนายรณรงค์บอกว่ามีรถทหารไปวนเวียนแถวหน้าบ้านของผู้เสียหาย
ตอนนี้ก็กังวลใจเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ตัวผู้เสียหายแล้วก็ทางครอบครัวบอกว่าตอนนี้กังวลใจมากนะคะ
ในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ยก็อยากจะให้มีการดำเนินคดี
ครูฝึกที่มีการทำโทษเกินกว่าเหตุแบบนี้ค่ะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกาย ก็มีแต่ว่ารถทหารมารออยู่หน้าบ้านเมื่อเช้าอะครับแต่ว่าไม่เจอไม่เจอเราก็ต้องรอทางกองทัพอากาศชี้แจงครับว่าการใช้ไม้เคี่ยนเนี่ยเป็นหนึ่งใน
จากเหตุการณ์นี้นะคะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
จากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็พูดถึงทหารเกณฑ์ในสังกัดกองทัพอากาศที่มาร้องขอความเป็นธรรม

พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิยศรินผู้บัญชาการทหารอากาศ
ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ให้ลงโทษครูฝึกที่ทำเกินกว่าเหตุแล้ว

ส่วนที่ผ่านมาเกิดเหตุทำนองแบบนี้บ่อย
ทางกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพ

เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ยืนยันว่าทุกเรื่องในค่ายทหารไม่มีการปกปิด
พลเอกประวิทย์ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ที่ว่ามีทหารเกณฑ์ถูกทำร้ายเกินกว่าเหตุตรงนี้ได้สั่งการไหมครับ ทางผบตเขาสั่งลงโทษแล้วนะแล้วก็
เขาตั้งกรรมการสอบขึ้นนะ คุยอยู่

เรื่องพวกนี้ คือเกิดขึ้นเรื่อยๆทางกลาโหมเราได้
กำชับทุกอย่างเขาบอก

ส่วนทางด้านทหารอากาศนะครับพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ในฐานะโฆษกกองทัพอากาศ
บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหน่วยงานสังกัดกองทัพอากาศนะครับ
ซึ่งสาเหตุเบื้องต้นก็มาจากการที่ทหาร กองประจำการทำผิดระเบียบวินัย
ก็เลยต้องถูกลงโทษโดยครูฝึกแต่จากภาพที่ปรากฏเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทหารกองประจำการคนดังกล่าวก็หนีราชการไปตั้งแต่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเรื่องนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายหากพบว่าเป็นการทำความผิดขัดต่อระเบียบของทางราชการก็จะต้องพิจารณาลงทัณฑ์ตามระเบียบที่กำ